แล้วอยากจะแบบ ดู
ดูจะไม่ค่อยพริ้วไหวแล้วนะเดี๋ยวนี้
กระดูกกระเดี้ยวนี่รุ่นนี้หาซื้ออะไรเปลี่ยนไม่ได้

แล้วก็โรงเรียนน้องที่มาเมื่อสักครู่นี้

ใช่แล้วเพราะว่าผอบอกว่าเอาช่องอื่นออก

ดูได้ทุกช่องแต่ว่าชอบติดตามรายการเราเป็นพิเศษ

จริงก็มีโรงเรียนเดียวนี่แหละที่ชม

ไปดูเรื่องราวความสนุกในวันนี้มีอะไร
วันนี้นะมาถึงเรื่องของของกินกันก่อนเลย

ยังไม่ทันไรเอาของกินมายั่วน้ำลายกันแล้ว

มีก๋วยเตี๋ยวราคาถูกมาแนะนำอีกแล้ว

และที่สำคัญเลยนะคะเจ้าของร้านเขาเข้าใจเรื่องของเศรษฐกิจ

ก็เลยขายในราคาประหยัดแบบนี้สิบบาท

รวมไปถึงชาวบ้านที่มาแวะเวียนลองลิ้มชิมรส
เขาก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าอร่อยถูกใจมาก

ก๋วยเตี๋ยวชามละสิบบาทรสเด็ดนี่แหละค่ะ
เขาบอกว่าเป็นของนางรัฐดาวันกองกมลอายุสามสิบแปดปี
เปิดขายอยู่ที่ริมถนนสายมุกดาหารกุชินารายค่ะ
ใกล้กับสำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคคำชะอี
อำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหาร
ชื่อร้านว่าร้านโตเล็ก

คุณพี่รัดดาวันนะคะบอกว่าตัวเองชอบกินก๋วยเตี๋ยวเป็นชีวิตจิตใจ
ก็เลยมีการคิดสูตรก๋วยเตี๋ยวขึ้นเอง
โดยที่ไม่ได้ไปขอซื้อสูตรก๋วยเตี๋ยวจากใครมาเลย
และก็เพิ่งเปิดร้านขายได้ไม่ถึงเดือนนะคุณ

แต่เพียงวันแรกลูกค้าก็มากันเต็มร้านเลยทีเดียว
ดูคุณพี่คนนี้ดิทานกี่ชามเนี่ย
เปิดได้ไม่ถึงเดือนนี่ทานกันแน่นร้านเลยนะคะ
ขายได้วันละประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบชาม
ใช่เฉลี่ยก็คือวันละประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเลยทีเดียว
โอ้โหขายดิบขายดีเหมือนกันนะทำเป็นเล่นไปนะ
ส่วนกำไรค่ะเจ้าของร้านเขาบอกพออยู่รอดได้นะ
แล้วถ้าในอนาคตถ้าเกิดว่ามีลูกค้ามาใช้บริการเนี่ย
อุดหนุนกันมากขึ้นกว่าวันละหนึ่งร้อยห้าสิบชาม
ก็คงจะต้องเปิดขยายกิจการร้านให้มันกว้างขวางใหญ่โตขึ้นอีก
และทุกวันนี้ก็เริ่มเปิดขายกันตั้งแต่เก้าโมงค่ะ
ไปจนถึงห้าโมงเย็นของทุกวันเลย

และสาเหตุที่ตั้งชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวว่าร้านโตเล็ก

แล้วก็ได้มาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวกับน้องสาวคนเล็ก

ใช่แล้วรวมกันโตกับเล็กไง
รวมกันง่ายใช่แล้วนะคะ

เห็นใจผู้บริโภคทุกคนนะคะ

เขาบอกว่าได้กำไรแบบพออยู่รอดนะ

ด้านลูกค้าที่ได้มาลิ้มชิมรส

เพราะว่าติดใจในสูตรเด็ดและความอร่อยค่ะ

เรียกว่าอร่อยจนต้องยกนิ้วให้
บอกต่อชวนเพื่อนมาเป็นลูกค้ากันอีกด้วย

น้องใบตองเดี๋ยวเรานั่งรถไปกินกันที่ที่ไหนนะ

เดี๋ยวดิฉันไปเลี้ยงคุณตรงนี้ ยี่สิบห้า บาท

แล้วก็จะมากรุงเทพก็ซื้อมาฝากกันด้วยนะคะ

ไปอีกหนึ่งจังหวัดครับที่วนราชธานี

เป็นอาหารเจอาหารมังซีวิรัติครับ

เขาบอกว่าที่นั่นเนี่ยได้รับความนิยมมากเลยทีเดียว
แล้วก็ผักเนี่ยนะสดมาก

เป็นไงล่ะวางเรียงรายน่าทานไหม

อุทยานบุญนิยมถนนศรีนรงค์นะครับ
ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี
ซึ่งเป็นร้านจำหน่ายอาหารมังสวิรัติครับ
ทั้งแบบปรุงสุกและที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดนะครับ
มีประชาชนผู้รักสุขภาพมาเลือกซื้ออาหาร
รับประทานที่ร้านและกลับไปทานที่บ้าน

มีอาหารเจและอาหารมังสวิรัติมากมาย

ไม่ว่าจะเป็นต้มผักแกงทอด
หอมอร่อยในพริบตา เดี๋ยวตีเลย แม่มาเป็นสโลแกนเอ้า
รวมไปถึงนี่เลยน้ำเขียวข้น
ที่เห็นได้เนี่ยเออมันก็คือเป็นผักเพื่อสุขภาพต่าง
ไว้คอยบริการลูกค้าครับตั้งแต่ราคา ห้า บาท
แล้วก็มีไปจนถึงไม่เกินยี่สิบบาทนะ โดยนางสาวอุ่นดินบูรณกิติ
เจ้าหน้าที่อุทยานบุญนิยมก็บอกว่า ภายหลังจากเทศกาลกินเจผ่านพ้นไป
ได้มีประชาชนครับให้ความสนใจรับประทานผักแล้วก็ละเว้นเนื้อสัตว์เพิ่มมากขึ้น
เขาบอกว่าวัดได้จากแต่ก่อนมีลูกค้ามาทานอาหารวันละประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ คนต่อวัน
แต่ปัจจุบันนะครับมีลูกค้าเข้ามาเลือกซื้ออาหารที่อุทยานบุญนิยม
วันละประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย คน โอ้ โหกระเป๋าตุงกันไปเลยทีเดียวแม่ค้าแถวนั้น ค่ะ อื
เขาก็บอกอีกนะครับว่าเป็นการเพิ่มขึ้นหลายเท่าตัวครับ
และคณะกรรมการอุทยานบุญนิยมได้จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษเอาใจลูกค้าในช่วงนี้
ข้าวราดแกงหนึ่งอย่างราคาศูนย์บาท
ฮะ หนึ่งอย่างศูนย์บาท
ฟังไม่ผิดแล้วผมก็อ่านไม่ผิดคุณผู้ชมครับ

ราคาศูนย์บาท นั่นแหละให้ทานฟรี
แต่มีข้อแม้ว่าลูกค้าต้องทานให้หมดด้วยนะ

ใช่ก็คือทานแต่พออิ่มพอดีนะ
ส่วนข้าวรัดแกงสองอย่างราคาสิบห้าบาทนะ
งั้นเรากินอย่างเดียวแต่หลายจานได้ไหมคะ?

คงจะต้องมีคนหัวหมอแบบดิฉันบ้างล่ะ
แล้วก็ข้าวราดแกงสามอย่างขึ้นไปราคายี่สิบบาทในราคาเดียวนะ
ก็ไม่แพงเท่าไหร่นี่ใช่ไหม
รัดแกงนะครับลูกค้าสามารถตักข้าวและอาหารได้มากน้อย

จากนี้นะครับการจำหน่ายอาหารปรุงสุกและอาหารแห้งแล้ว
ภายในบริเวณอุทยานบุญนิยมยังมีตลาดผักไร้สารพิษ
นี่เข้าท่ามากที่มีเกษตรกรในพื้นที่นำผักสดครับ
ที่มีวิธีการปลูกแบบเกษตรอินทรีย์มาจำหน่ายในราคาถูกกว่าท้องตลาดทั่วไป
เพื่อให้ชาวอุบลนะครับได้เลือกซื้อไปประกอบอาหารที่บ้าน
ที่ผักคณะผักสลัดผักชีผักบุ้งผักโขมมะละกอฟักขาวถั่วฝักยาวและมะนาวครับ

เขาบอกว่าที่นั่นนะครับก็มีราคาเริ่มต้นตั้งแต่ ห้า บาทไปจนถึง สิบ บาท
สำหรับผักที่พูดมาเมื่อสักครู่
โดยอุทยานที่นั่นนะครับก็จะเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาจนถึง สิบสี่นาฬิกานะ

ทานกันจนสังเคราะห์แสงได้เลยคุณ คอโรฟิลนี่
แต่ก็ถูกใจคนที่รักสุขภาพนะเพราะว่าที่นั่นเนี่ยผักเยอะจริงแล้วทานผักเป็นเรื่องดีคุณผู้ชม
ค่ะจริงแล้วผักเนี่ยมีประโยชน์เมื่อสักครู่ล้อเล่นสังเคราะห์แสงเนี่ยเป็นไป
ที่เขารักผักชอบทานแบบว่ามังสวิรัตินั้นเขาโกรธนะ
ไม่อันนี้ล้อเล่นเป็นมุกไงทานกันสังเคราะห์แสงดิฉันก็เนี่ยสังเคราะห์ได้แล้วเริ่มตัวเขียวขึ้นเรื่อยแล้ว
มาอยู่กันที่เรื่องของของกินกันอยู่นะคะแต่ว่าไปกันที่จังหวัดสุรินทร์กันบ้างค่ะในช่วงตลอนกินวันนี้จะพาไปติดตามอาหารพื้นบ้านของชาวสุรินทร์ที่เขาเรียกกันว่ากุ้งจอม
จอม นั่นน่ะสิ อืม คุ้นๆนะ แต่ว่าไม่รู้ว่าหน้าตาเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงถ้าอยากรู้แล้วไปติดตามในช่วงตลอดกินวันนี้กับคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มค่ะ

วันนี้ผมจะพามาชิมอาหารเลิศรสของที่นี่
นั่นก็คือกุ้งจ่อมเป็นอาหารพื้นบ้านนะครับ
ที่หากินได้เฉพาะในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์

รสชาติจะเป็นอย่างไรนั้น ตามผมไปชิมเลยครับ

ผมจะพาไปรู้จักกับอาหารชนิดนี้ก่อนนะครับ
กุ้งจ่อมเป็นอาหารพื้นบ้านของพี่น้องชาวอีสาน
ทำจากกุ้งฝอยนำไปหมักกับข้าวคั่ว
และน้ำปลาทิ้งไว้ประมาณหนึ่งสัปดาห์

ที่ทำจากปลาตัวเล็กเหมือนกับปลาร้า
เป็นอาหารยอดฮิตของคนอีสานโดยเฉพาะชาวจังหวัดสุรินทร์
รับประทานเป็นอย่างมาก หาซื้อได้ตามตลาดสดทั่วไป และร้านขายของฝากต่างๆ หนึ่งในนั้นคือที่นี่ครับ ร้านกุนเชียง ห้า ดาว
ร้านขายของฝากที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสุรินทร์

เจ้าของร้านก็มาสาธิตการทำกุ้งจ่อม

เริ่มจากพระเอกของเรานั่นก็คือกุ้งจ่อม
หัวหอมพริกขี้หนูมะนาวผักชีฝรั่งและผักชีไทย
นำทั้งหมดมาผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันจนได้ที่

รับประทานคู่กับผักสดกุญเชียง

ของขึ้นชื่ออีกหนึ่งอย่างของจังหวัดสุรินทร์
รสชาติมันช่างเข้ากันเข้ากัน
แซ่บนัวอีหลีอีหลอกระดอกกระเดี้ยเลยล่ะครับ
กุ้งจ่อมนะฮะคืออย่างกุ้งจ่อมส่วนใหญ่แล้ว
ที่อื่นเนี่ยจะเป็นปลาจ่อมก็คือใช้เนื้อปลา
แต่ว่าของที่นี่เนี่ยจะเป็นกุ้งฝอย

แต่ว่าเอามาทำเป็นลักษณะเป็นจ่อม

ตรงที่ว่า มันจะมีความความเค็มแล้วก็ความเปรี้ยวเนี่ยที่
ที่ค่อนข้างที่จะกลมกล่อมกว่าที่อื่นนะฮะ
ยิ่งถ้าเกิดเราเอามาปรุงรสเพิ่ม
บางคนเนี่ยชอบทานเค็มเปรี้ยวหวานไม่เหมือนกัน

อันนี้เรียกยำฮะยำเขาเรียกยำกุ้งจ่อม

ไปผัดกับข้าวก็ได้เป็นผัดแห้งนะฮะ
หรือไปผัดผัดอ่าผัดกับไข่เค็มอย่างนี้ก็อร่อยครับ
จากที่นี่จะมีกุ้งจ่อมจำหน่ายแล้วนะครับ
ยังเป็นศูนย์ของฝากอีกมากมาย
จำพวกหมูแผ่นหมูหยองกุญเชียง
ซึ่งเป็นอาหารขึ้นชื่อของที่นี่
แต่ใช่ว่าที่นี่จะมีเพียงของฝากและกุ้งจ่อม
เพราะยังมีก๋วยจับยวนรสชาติอร่อยละมุนลิ้น

ก็เป็นที่ถูกอกถูกใจของลูกค้า
ด้วยรสชาติของน้ำซุปที่มีความหวานหอมกลม
เพราะที่นี่ใช้น้ำซุปที่ใช้ต้มหมูหยอง
แล้วนำมาดัดแปลงปรุงรสเพิ่มนิดหน่อย

แล้วยังได้เส้นก๋วยจับยวนนุ่มจากจังหวัดอุบลราชธานี

นอกจากคำว่าอร่อยเวอร์
ทีนี้เนี่ยความพิเศษของก๋วยจั๊บของร้านเราเนี่ย

คือร้านเราเนี่ยทำทำหมูหยองด้วย
ทีนี้น้ำที่เอามาทำต้มมาต้มหมูที่ทำหมูหยองเนี่ย

แต่เนี่ยเรามาเป็นส่วนหนึ่งมาทำเป็นน้ำซุป

เป็นผงผงชูรสสำเร็จรูป
หรือว่าเป็นกระดูกหมูธรรมดา
แต่ของเราเนี่ยเป็นน้ำที่ผ่านกระบวนการต้ม

มันจะมีความพิเศษความความแตกต่างจากที่อื่นนะฮะ

ความหวานก็จะเป็นความหวานที่ออกมาจากเนื้อหมูสดๆ

จังหวัดสุรินเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีของดีมากมาย
ทั้งสถานที่ท่องเที่ยวและอาหารการกิน
รับรองว่าใครได้มาชิมมากินต้องติดอกติดใจ

ที่มีความแซ่บความนัวความอร่อย
ในแบบฉบับของคนพื้นถิ่นโดยเฉพาะ

อาหารพื้นบ้านที่มีรสชาติเป็นเอกลักษณ์

ก็สามารถมาซื้อได้ที่ร้านกุญเชียงห้าดาวแห่งนี้
นอกจากจะได้กุ้งจ่อมรสชาติอร่อยแล้ว
ท่านยังได้ของฝากต่างอีกมากมาย

สมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
เห็นแล้วเป็นยังไงน้ำลายไหล

จับยวนน่ากินมาก

กุญเชียงของฝากเยอะแยะมากมายนะคะ
ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะซื้อติดไม้ติดมือ

เอ้าส่วนช่วงนี้ครับทางด้านปตท.
เดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องว่าทำไม

ช่วงเล่าเรื่องป่า
สนับสนุนโดยปตท.
สวัสดีครับ ผมแตงโมพงษ์พิสุทธิ์ผิวอ่อนครับ

ถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับโลกใบนี้นะครับ

และสิ่งหนึ่งครับที่จะทำให้สิ่งแวดล้อมอุดมสมบูรณ์ได้

และแน่นอนครับป่าไม้ถือว่าเป็นทรัพยากรธรรมชาติ
มีความสำคัญต่อสิ่งมีชีวิตนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นทั้งคนและก็สัตว์นะครับ
ซึ่งประโยชน์ที่เราได้จากธรรมชาติแล้วก็ป่าไม้เนี่ย
มีทั้งทางตรงและทางอ้อมครับ

นอกจากจะเป็นผลิตผลจากป่าที่สามารถใช้เป็นเชื้อเพลิงได้แล้ว
ยังเป็นที่มาของวัตถุเคมีที่สามารถนำไปใช้ได้หลากหลายรูปแบบ
นอกจากนี้ครับยังเป็นอาหารให้กับทุกชีวิต

หลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้
ส่วนมากเป็นผลจากสภาพความสมบูรณ์ของป่าแทบทั้งสิ้น
ที่ใดที่มีป่าที่นั่นย่อมมีความชุ่มชื้นและเย็นกว่าที่ที่ไม่มีต้นไม้
ดังนั้นเมื่อเมฆฝนลอยมากระทบกับความเย็น

หนาแน่นของป่าสามารถเป็นฉากกำบังความรุนแรงและลดความเร็วของลมได้
ซึ่งนั่นก็หมายถึงการช่วยป้องกันบ้านเรือนไร่นา
ไม่ให้ถูกพายุทำลายความเสียหาย
สัตว์ป่าเหล่านี้ต่างก็ต้องอาศัยป่าเป็นบ้าน
ซึ่งหากไม่มีป่าไม้สัตว์ป่าต่างๆ ก็อาจจะสูญพันธุ์ไปได้โดยง่าย
และปลดปล่อยก๊าซออกซิเจนมาให้กับสิ่งมีชีวิตอื่นๆบนโลก
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับ

เมื่อป่าไม้ถูกทำลายย่อมส่งผลไปถึงดินและแหล่งน้ำ
เพราะเมื่อเผาหรือว่าถางป่าพื้นดินจะโล่งขาดพืชปกคลุม
ซึ่งเมื่อฝนตกลงมาก็จะชะล้างหน้าดิน

เมื่อขาดต้นไม้คอยดูดซับน้ำ
น้ำก็จะไหลบ่าท่วมบ้านเรือนและที่ลุ่มในฤดูน้ำหลาก
ครั้นพอถึงฤดูแล้งก็ไม่มีน้ำซึมใต้ดินไว้หล่อเลี้ยงต้นน้ำลำทาน
ทำให้แม่น้ำมีน้ำน้อยส่งผลกระทบต่อมาถึงระบบเศรษฐกิจและสังคม
อีกหนึ่งปัญหาที่เห็นได้อย่างชัดเจนครับคือปัญหาโลกร้อน
ภาวะโลกร้อนก็คือการที่อุณหภูมิเฉลี่ยของโลกเพิ่มขึ้น

ซึ่งสาเหตุหนึ่งมาจากการตัดไม้ทำลายป่าจำนวนมหาศาลนั่นเองครับ
ถ้าจะถามผมว่าเราสามารถแก้ไขปัญหาโลกร้อนได้หรือเปล่านะครับ
ผมสามารถตอบได้ตรงนี้เลยว่าสามารถทำได้อย่างแน่นอนนะครับ
เริ่มต้นจากง่ายๆเลยนะครับนั่นก็คือการใช้ชีวิตประจำวันครับ
การลดใช้ปริมาณเครื่องใช้ไฟฟ้าให้น้อยลงใช้ปริมาณเชื้อเพลิงอย่างประหยัด
การเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับป่าไม้ ถือว่าเป็นการต่อลมหายใจให้กับสิ่งแวดล้อมครับ
และก่อนจากกันในวันนี้นะครับอย่าลืมดูแลธรรมชาติรอบๆตัวคุณให้คนรุ่นต่อไปในอนาคตครับ
วันนี้ลาไปก่อนพบกันครั้งหน้าสวัสดีครับ
นับสนุนโดยปตทพลังที่ยั่งยืน ก็เรื่องการรักษาป่าไม้ก็สำคัญนะถ้าช่วยกันคนละไม้คนละมือผมว่าเราทำได้อย่างแน่นอน
ใช่แล้วแล้วเราก็จะเห็นพื้นที่สีเขียวเพิ่มมากขึ้นในประเทศไทยด้วยนะคะ
เอาล่ะช่วงนี้พักสักครู่เดียวช่วงหน้าจะพามาดูสีสันเก็บตกวันลอยกระทงสนุกสนานขนาดไหนสักครู่เดียวค่ะ